ชาวอีสานใต้ที่จังหวัดสุรินทร์เขาก็มีพิธีกรรมที่ให้ได้ดูกันที่เราไม่ค่อยได้เห็นกับการทำพิธีเผาศพเสร็จเขาจะทำการเก็บกระดูกมาทำพิธีในลักษณะแบบนี้ถามว่าทำไปเพื่ออะไรไปตามหาคำตอบกันครับ
ดูดูแบบนี้เนี่ยเขากำลังเก็บอัฐิอยู่นะ แต่คำถามคือทำไมต้องมาวางเรียงเรียงเหมือนกับมีการจัดแจงคล้ายๆกับเป็นหุ่นที่เป็นคนขึ้นมาอย่างนี้ล่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือพิธีแปรรูปและพิธีเก็บอัฐิของผู้ตายผู้วายชน
ตามสไตล์ของชาวอีสานใต้ในจังหวัดสุรินทร์พิธีกรรมเนี่ยเขาจะจัดขึ้นหลังจากที่เผาศพผู้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว
และที่เราเห็นเนี่ยชาวบ้านเขานำเท่ากระดูกของผู้ตายนะมาทำเป็นรูปคนแบบนี้เขามีความเชื่อว่า
ถ้าผู้ตายไปเนี่ยได้ไปเกิดใหม่จะทำให้เขาเกิดมา
มีอวัยวะครบสามสิบสองประการ

พิธีนี้จึงเรียกว่าพิธีแปรรูปครับ
หลังจากสวดทำพิธีเสร็จหมดแล้วเขาก็จะเก็บกระดูกใส่อัฐิ
แล้วก็ทำพิธีแห่อาทิกลับบ้านตามปกตินั่นแหละครับ
เป็นกุศโลบายที่ทำให้สบายใจ